กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับคุณผู้ชมฮะ
นี่ที่เป็นพาดหัวอุกอาจเลยฮะ
กระหน่ำยิงนักศึกษากลางมดังนนทบุรีเลย
เพราะว่ามีอริต่างสถาบันนะคุณ
ขับรถบุกเข้าไปถึงสถาบัน
แล้วก็ไปกราดยิงใส่ในโรงอาหาร
จากนั้นนะฮะก็ขับรถออกมาและยังมีรถมอเตอร์ไซค์ของพวกเดียวกันเนี่ย
มีคนขี่มอเตอร์ไซค์มาคอยดักอยู่หน้ามหาวิทยาลัย

คุณผู้ชมฮะมีคลิปวงจรปิดของสถาบันให้ดูเลย
รถเก๋งคันนี้นะคือฟิล์มดำฟิล์มมืด
และขับเข้ามาภายในสถาบันแห่งนี้
เจ้าหน้าที่รอปภพยายามขอให้เปิดกระจกขอให้ลดกระจกลง
แต่เขาแง้มนิดเดียวและหลังจากนั้นเขาก็ขับเข้าไป
เหมือนเป็นคนคุ้นเคยภายในสถาบัน
ปรากฏว่าตอนขับเข้าไปผ่านป้อมยามเรียบร้อยแล้ว
หลังจากนั้นรถนะวนไปที่โรงอาหาร
แล้วก็ไปกราดยิงใส่นักศึกษาภายในโรงอาหารนี่คุณผู้ชม
จอดอยู่ตรงนี้แล้วก็ไปกราดยิงใส่นะครับ
จนกระทั่งเด็กของสถาบันนี้นักศึกษาสถาบันนี้
ปรากฏว่าด้านหน้ามหาวิทยาลัยนะคุณนะ
ดักรออยู่ที่ประตูหน้ามหาวิทยาลัยด้วย
ถ้านักศึกษาของมหาวิทยาลัยแห่งนี้วิ่งตามออกไปเนี่ย

ก็โดนยิงกันนะฮะก็ต้องหลบต้องหนีตายกันอลละหมานเลยนะครับ
หลังเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้พบว่ามีนักศึกษาสองคนได้รับบาดเจ็บ
ถูกยิงเข้าที่ขาขวาสามนัดหนึ่งคน
แล้วก็อีกคนถูกยิงที่ฝ่าเท้าหนึ่งนัดนะครับ
เพื่อนนักศึกษารีบพาตัวส่งโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าฮะ
ทีนี้นายนรงพันธุนันรอปภของมหาวิทยาลัยแห่งนี้
เปิดเผยครับบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดหกโมงครึ่งของเมื่อวานนี้นะฮะ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดชัดเจนครับพี่
คนที่ก่อเหตุน่าจะมีการวางแผนล่อนักศึกษาให้ออกมาแล้วไล่ยิง
ผมพยายามขอให้เขาลดกระจกลงเพื่อให้เจ้าหน้าที่รอปภได้ตรวจสอบ
ปรากฏเขาก็ไม่ยอมลดกระจกลงนะฮะแล้วเขาก็ขับวนมาที่โรงอาหาร
ลักษณะท่าทีมีพิรุษจากนั้นนะฮะก็จะเห็นว่า
มีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งจอดรออยู่ที่หน้ามหาวิทยาลัยคันนี้
ได้มีการตะโกนด่าใส่กลุ่มนักศึกษาภายในสถาบัน
ทำให้นักศึกษากลุ่มนั้นโมโหแล้วก็ลุกขึ้น
และเปิดกระจกตะโกนด่านักศึกษาในสถาบัน

ล่อให้นักศึกษาในสถาบันวิ่งออกไปด้านนอกถนน
แล้วให้คนขี่รถจักรยานยนต์ที่จอดรออยู่หน้าสถาบัน
สาดกระสุนยิงใส่อีกรอบคุณ

เสร็จแล้วด้านหน้าก็มีคนดักยิงอยู่นะครับ
ส่วนแม่ค้าขายอาหารตามสั่งที่อยู่ฝั่งตรงข้ามมหาวิทยาลัยบอกว่า
เห็นวัยรุ่นใส่เสื้อแขนยาวสีดำสวมกางเกงยีน
ปีนอยู่บนกระถางต้นไม้บริมรั้วสถาบัน
โดยมีเพื่อนจอดรถจักรยานยนต์รออยู่
หลังจากนั้นก็พากันซ้อนท้ายขี่หลบหนีไปทางสะพานพระนั่งเกล้า
ขณะที่นักศึกษาด้านในมหาวิทยาลัยหรือในสถาบันพากันวิ่งกรูออกมา
ก็มีวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันมา
คนซ้อนเป็นคนยิงปืนใส่กลุ่มนักศึกษาของสถาบันนี้
ก่อนที่ทั้งหมดจะขี่รถหลบหนีไปทางเดียวกัน
มายืนข้างนอก มายืนข้างนอกเสร็จแล้ว พอเด็กสองคนนั้นไปแล้ว
ก็มีอีกคันหนึ่งมาแล้วก็สองคนเหมือนกันค่ะ ยิงค่ะยิงใส่น้องที่ตรงเนี้ยค่ะ ก็ยิงใส่เข้าไปอีก ได้ยินหลายนัดไหมได้ยินเสียงดัง เมื่อเช้าเยอะนะคะใส่

แขนยาวสีดำค่ะใส่เหมือนเด็กนักเรียนนะคะแต่งแบบใส่หมวกกันน็อก ใช่ใช่ประมาณนั้นนะคะ ใส่หมวกกันน็อกใส่กางเกงยีนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ แล้วก็ขับตามกันไปสองคันเลย

พวกผมก็โบกทำงานตามปกติคือแบบ
ต้องติดต่อสอบถามก่อนใช่ไหมครับ
เข้าไปทำอะไรอะไรเขาก็ไม่ยอมลดกระจก

พุ่งเข้าไปเลยแล้วก็ไปวนวนตรงนู้นนะครับ

แล้วก็ รถคันคันสีขาวคันนั้นนะครับ

หลังจากนั้นพวกผมก็วิ่งหลบกันแล้วครับ

ก็ยิงใส่เข้าไปที่โรงอาหารด้วยนะ
จนที่โรงอาหารตรงกระจกของร้านค้า

แต่ตรงโรงอาหารไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ

ทำให้นักศึกษาสถาบันนี้ก็ต้องวิ่งกรูไป
พอวิ่งตามออกไปถึงหน้าสถาบันเอ้าถูกยิงซ้ำ
นี่ความเสียหายที่เกิดขึ้นภายในโรงอาหารนะฮะ
ค่ะนี่นักข่าวของเรานะก็คุยกับกลุ่มนักศึกษาบางคน

กลัวตกใจเพราะว่านี่มันคือสถาบันการศึกษาไง
ทำไมถึงก่อเหตุแบบอุกอาจแบบนี้
แล้วคิดดูนะนักศึกษาก็ยังต้องเดินทางมาสถาบัน
เดินทางไปกลับแบบนี้ทุกวันความปลอดภัยอยู่ตรงไหน

ส่วนใหญ่เขาจะมองว่าจริงมันน่าจะเป็นเรื่องความขัดแย้งส่วนตัว
คงจะไม่ใช่เรื่องของสถาบันน่ะนะคะ

ถ้าเข้ามาแล้วแบบมีการยิงกันอย่างนี้
มันเหมือนแบบถ้าเดินทางออกก็ไม่สะดวกอะไร
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เข้ามาเลย
เป็นออนไลน์ถ้าส่วนใหญ่ช่วงนี้โควิดก็เกินไป
เพราะว่ามันที่มาเรียนนะครับเพราะมันไม่ใช่ที่มาตีกัน
อาจจะไปมีเรื่องกันวัยรุ่นมั้งพี่

แล้วก็ยกพวกกันมา คง

คุณผู้ชมมีการเปิดเผยจากรอปภของสถาบันนี้ด้วยนะฮะ

เคยขับวนเข้ามาในมหาวิทยาลัยแล้วครั้งหนึ่ง
จนกระทั่งมาก่อเหตุเมื่อวานตอนเช้า
แล้วก็ยอมรับกันเลยตอนนั้นพอได้ยินเสียงปืนรัวยิงกัน
ในสถาบันในโรงอาหารเนี่ยโอ้โหทั้งนักศึกษาเองทั้งรอปภเอง
วิ่งหนีกันกระเจิงไปหมอบกับพื้น
เพราะกลัวจะถูกลุกหลงถูกอาวุธปืน

อาจจะเป็นฝีมือของนักศึกษาต่างสถาบัน

เพราะว่าใกล้จะถึงวันครบรอบวันสถาปนาด้วยคุณ
ก็เลยพยายามเข้ามาก่อเหตุในสถาบันแห่งนี้

ด้วยการขับรถเก๋งเข้ามาล่อให้นักศึกษาในสถาบัน
วิ่งกรูตามไปที่หน้ามหาวิทยาลัย
ก่อนที่คู่กรณีซึ่งขี่รถจักรยานยนต์
มาจอดรอพร้อมกับอาวุธปืนเปิดฉากระดมยิงใส่อีกนะครับ
หลังจากเกิดเหตุการณ์เจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายพิสูจน์หลักฐาน
ก็ลงพื้นที่เก็บปลอกกระสุนต่างตรวจสอบ
แล้วก็สอบปากคำพยานแวดล้อมทั้งหมด
วันนี้ทางตำรวจสืบสวนสพเมืองนนทบุรี
ลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทาง
ที่คาดว่าผู้ก่อเหตุจะใช้หลบหนีนะฮะ
ตอนนี้ได้เร่งติดตามหาตัวกลุ่มนักศึกษา
ของมหาวิทยาลัยสุวรรณภูมิแห่งนี้

แต่ทั้งหมดก็ยังไม่ให้ความร่วมมือนะคุณนะ
หลังจากย้ายออกจากโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
แล้วก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ไปรักษาตัวอยู่ที่ไหนแล้ว
ส่วนสาเหตุที่ไม่กล้ามาแจ้งความกันนั้น
ทางตำรวจบอกว่าคาดว่าคงกลัวมีความผิด
เพราะมีอาวุธปืนแล้วก็มีการยิงต่อสู้กันด้วย

การรักษาความปลอดภัยก็เป็นไปอย่างเข้มงวดแล้วครับ

และค้นรถทุกคันที่จะเข้ามาภายในอันนี้
ต้องเข้มงวดตั้งแต่ก่อนหน้าจะเกิดเหตุแล้วนะ
ทีมข่าวได้ข้อมูลเชิงลึกจากพยานคนหนึ่ง
เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์นี้น่าจะเกิดขึ้น
เป็นการกระทำของคู่อบริสถาบันก่อสร้างชื่อดัง

เนื่องจากก่อนหน้านี้ทางกลุ่มนักศึกษาของมสุวรรณภูมิ
รุมทำร้ายเด็กสถาบันดังกล่าว
ทีนี้ก็คงเกิดความแค้นแล้วตามมาเอาคืน
ซึ่งเรื่องนี้ทางเด็กของมหาวิทยาลัยสุวรรณภูมิเนี่ย
ก็รู้ข่าวอยู่แล้วรู้กระแสมาอยู่แล้วว่าเขาจะมาเอาคืน
ก็มีการเตรียมอาวุธไว้รับมือ
สังเกตในคลิปได้นะครับเพราะว่ากลุ่มของเด็กมสุวรรณภูมิ

ก็มีการใช้อาวุธปืนยิงตอบโต้ออกไปเหมือนกัน

คุณผู้ชมเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะจากตีกันกลางถนน
หรือว่าไปเจอกันกลางทางแล้วตีกันเนี่ยก็ว่าไปอย่างแล้ว
แต่ทีนี้บุกกันเข้ามาถึงในสถาบันนะฮะ
โชคดีเหตุการณ์นี้ไม่มีใครเสียชีวิตมีแต่คนบาดเจ็บนะครับ